เรามาดูวิธีการเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่เป็นไอเดียที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมกันต่ออีกหน่อยนะคะ
เหล่าแม่บ้านชาวประมงเขารวมตัวกันทำน้ำพริกปลาป่น
รวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นชุมชนแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็เสริมสร้างรายได้สร้างอาชีพเป็นรายได้เสริมได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสตูนได้มีการฝึกยกระดับฝีมือแรงงาน
การนำกลุ่มแม่บ้านชาวประมงหันมาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
โดยนำเหล่าแม่บ้านฝึกทำน้ำพริกปลาป่นตามโครงการเพิ่มศักยภาพแรงงานไทยแลนด์

หลักสูตรแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารทะเลรุ่นที่สอง
โฮมสเตย์บ้านบากันเคยหมู่สามตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนะคะ
ที่นี่เขามีแบบจัดเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะใครก็สามารถเข้าไปพักผ่อนไปเที่ยวกันได้
เพราะว่าโฮมสเตย์บ้านบากันเคยเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้กับจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสตูน

ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาจะประกอบอาชีพประมงออกเรือหาปลาทุกวัน
พอได้ปลามามากก็จะนำมาแปรรูปทำเป็นปลาเข็ม
ซึ่งกลุ่มแม่บ้านเองก็ต้องการได้ความหลากหลายมากยิ่งขึ้นในการแปรรูป
เนื่องจากว่าพื้นที่มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างเช่นสันหลังมังกรที่บอกไปเนี่ยนะคะ
ก็จะนำไปเป็นของฝากได้ถ้าเกิดใครแวะมาเที่ยวกัน
ก็เลยรวมกลุ่มกันขอสนับสนุนวิทยากรจากศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน
เพื่อมาสอนการแปรรูปอาหารในครั้งนี้นั่นเองนะคะ
นางสาวปิยาชุมแก้วนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสตูลบอกว่า
หลักสูตรที่สอนกลุ่มแม่บ้านในครั้งนี้นะคะคือจะใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น
ที่มีอยู่แล้วทุกวันก็คือปลานั่นเอง

วิธีทำเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยรสชาติก็อร่อยกลม
เขาบอกว่าถูกปากถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยว
เพราะว่าหนึ่งคือไม่เผ็ดมากแล้วก็กลมกล่อมครบรสเปรี้ยวเค็มหวานอย่างนี้นะ

และน้ำพริกปลาป่นก็สามารถใช้ปลามาทำได้ทุกชนิดเลย
แล้วก็เป็นปลาทะเลด้วยเห็นไหม ถูกต้องค่ะก็นำปลามาทอดนะคะผลัดน้ำพริกเสร็จก็เรียบร้อยแล้วคุณแค่นี้เองใส่ตู้อบเพื่อไล่ความชื้นก็สามารถนำไป ดีมากดีต่อสุขภาพ
แล้วก็เก็บรักษาได้นานด้วยนะคะซึ่งการฝึกอาชีพดังกล่าวก็
จากจะเป็นการถนอมอาหารแปรรูปอาหารแล้วอะไรอย่างนี้
ชาวบ้านก็นำไปเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะ
เป็นแนวคิดเป็นไอเดียดีแล้วกันที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมที่อยู่ร่วมกัน
แล้วอยากจะหาอะไรทำหากิจกรรมทำที่มันเป็นการสร้างอาชีพเสริมได้ด้วย
ก็หาความรู้กันได้จากศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานประจำจังหวัดของท่านนะคะ
ถ้าเกิดเข้าไปติดต่อเนี่ยเขาก็จะมีวิทยากรมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้ความรู้
ให้คำแนะนำได้เป็นอย่างดีเลยนี่ก็เป็นไอเดียหนึ่งที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหน่ากินด้วยนะเห็นแล้วเนี่ยอยากได้ผักสดกับข้าวสวยร้อน